ตั้งแต่เมื่อคืนนะคุณผู้ชมน้ำป่าไหลมาจากภูลมโลอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้าย
ก็ทำให้น้ำป่าไหลจากภูเขาบ้านผ่านบ้านตูบค้อนะครับ
น้ำเย็นบ้านแก่งครกแล้วก็หลายหมู่บ้านเลย
ลงมาที่แม่น้ำหมันที่เขตครับพื้นที่ตำบลด่านซ้าย
ชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำโดนน้ำท่วมมาสิน้ำท่วมสูงสักห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรครับ
ก็ต้องเร่งยกของขึ้นที่สูงกัน บ้านบางหลังที่มีคนอยู่ค้นออกมาไม่ได้
ค่ะเขาทำยังไงอะนี่ฮะโผล่มาจากหน้าต่าง
แต่พี่คนนี้เหมือนจะยังไหวยังโบกมืออยู่ แต่ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือนะ อืม
จากนั้นครับมวลน้ำมันไหลลงไปบ้านนาเวียงบ้านหนองฟ้าแลบบ้าน บุงกลุ่ม
ตำบลด่านซ้ายแล้วก็ตำบลนาหอที่อำเภอด่านซ้าย
จนน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรกว่าพันไร่เนี่ย นอกจากนี้น้ำก็เข้าท่วมถนนแก้วอาสาไป
จนถึงที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายเป็นระยะทางหนึ่งกิโลครับแต่น้ำท่วมสูงสักสามสิบเซน
ก็หนึ่งไม้บรรทัดไปจนถึงหนึ่งเมตรปิดถนนครับรถผ่านไม่ได้
ส่วนที่อำเภอภูกระดึง ก็เจอน้ำป่าเหมือนกันนะน้ำป่าก็เนี่ยแหละมาท่วมบ้านเรือนผู้คน
แล้วก็วัดด้วยโรงเรียนไร่นาการเกษตรด้วย
ระดับน้ำสูงสักห้าสิบเซนถึงสองเมตรนะจุดลึกๆเนี่ยสองเมตรเลย
นายอำเภอภูกระดึงครับบอกว่าฝนหยุดตกแล้วแต่ระดับน้ำยังทรงตัวอยู่
เขาเขตติดต่อกับจังหวัดขอนแก่นครับ
ตอนต้นของแม่น้ำพองก็มีน้ำป่าจากยอดภูกระดึง

แล้วลงแม่น้ำพองเข้าทั่วหมู่บ้านในตำบลศรีฐาน
ตำบลผานกเขาตำบลห้วยส้มรวมสี่ตำบลครับ

ได้รับผลกระทบหนักทีเดียวครับ
ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ